กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
กลับมาช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องคดีน้องชมพู่
ตัวเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เนี่ยวันนี้ยังมีพยานที่ต้องไปให้ ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ผ่านการเข้าเครื่องจับเท็จ นะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่บ้านกกอกที่บ้านของลุงพล นายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่ซึ่งต้องยอมรับว่าเขาก็คือ ใช่ค่ะ อืม
ในผู้ที่ถูกสงสัย ค่ะก็คือลุงพลก็ไปเข้าเครื่องจับเท็จมาเรียบร้อยแล้ว ถูกต้องนี่ฮะ ระหว่างเนี้ย จะไปแย่งไมค์ผู้สื่อข่าวช่องหนึ่ง นะฮะ มันเป็นเหตุการณ์ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยไปที่บ้าน
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่มุกดาหารไปตรวจสอบต้นตะเคียนที่อยู่ที่บ้านของลุงพล
ที่บอกว่าได้มาจากที่มันลอยน้ำมาหลังบ้านเอาขึ้นมาให้คนกราบไหว้บูชาเนี่ยฮะ
จังหวะนี้มันก็เลยมีกรณีปัญหาเกิดขึ้น เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะลองดูลองดูตั้งแต่ต้นหน่อยนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาที่บ้านลุงพลมาแล้วมีผู้สื่อคงผู้สื่อข่าวมาเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะ นี่เป็น เราดูภาพของเราเลยนะฮะภาพของเราเลยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะช่วงที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาแล้วกำลังอ่าน
เรื่องที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย
เขาไปอธิบายให้ลุงพลฟังว่า มีคนยื่นเรื่องขอให้ป่าไม้มาตรวจสอบเรื่องต้นตะเคียนที่บ้านลุงพล
ใช่ค่ะก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็กำลังอ่านอยู่อะค่ะ
คือผมก็จะมาถามว่าพี่พลได้มายังไง
ครับทีนี้ผมก็ได้ทำการเอาเอาเลื่อยเอาเลื่อยนี่แหละตัดหัวท้ายปรากฏว่าไม้มันมีเนื้อสีเหลือง
เนื้อไม้เป็นสีเหลือง ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นไม้ขนุน
ผมว่าจะมาทำเสาโชว์หน้าบ้านผมทีนี้ผมตัดดูแล้วเอ้ย
ไม้มันเหลืองผมเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน
ขออนุญาตหาที่นั่งคุยกัน ได้ครับได้ครับ
นี่ก็จะทำที่นั่งคุยอยู่ดีตากแดดดีกว่าครับ
โควิดจะได้ตายให้หมด โอเคโอเคครับครับ
นะ เดี๋ยว ช่องไหนจับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อย ครับ
ปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องนี้นะมามา
ปล่อยปล่อย ไม่เป็นไรครับ ให้ถือหน่อย
ไม่เป็นไรผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไร ผมถือหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อย่า นะครับอย่าทำร้าย อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ
ยในช่องอะไรเนี่ย อย่าทำร้ายร่างกายผมครับ ปาหาที่
นั่งดีกว่าครับ ผมมาทำหน้าที่สื่อครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผม อย่าทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับอย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับผมเป็นสื่อผมมาทำหน้าที่ครับ อย่าเข้าไปเจ้าก็ได้ ผมมา
ทำหน้าที่ของผมครับ อย่ามาทำร้ายร่างกายผมครับ
บ่ต้องไปเจ้านะครับบอลต้องมา ทำไม

อย่าเดินเข้าไปหาเขาดิ อะไรครับ เอามาทำอะไรโทรศัพท์ อะไรอะไรทำไมครับ
ใจเย็น เอามาทำอะไรโทรศัพท์น่ะ ฮะขออนุญาต
ผมยังถ่ายผมน่ะ พี่ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ
ผมมาทำงาน ผมมาทำงานครับผมมาทำงาน ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ
ผมถามหน่อยสื่อเนี่ยขออนุญาตผมไหมถ่ายผมอะ ผมถามหน่อยพวกคุณขออนุญาต
ถ่ายผมนะ

ที่ผมจับเมื่อกี้เนี่ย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

ผมจะให้ถ่ายก็ต่อเมื่อผมอนุญาตแล้วนะ ถ้าคุณจะเล่นแบบนี้น่ะ นี่ฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า ค่ะ
ซึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเออมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ทุกผู้ชมครับถ้า จะย้อนกลับไปเนี่ย
ก็คือก่อนหน้านี้นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่

ที่มาตามติดชีวิตเขาทุกวันเนี่ย

มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาตรวจสอบ

อยู่ที่บ้านแล้วมีชาวบ้านมากราบไหว้บูชาตัวลุงพลบูชาอะไรก็ว่ากันไป
แต่ลุงพลไม่อยู่บ้าน วันนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เลยมาใหม่
เพราะว่าต้องเอาเอกสารร้องเรียนที่มีมาถึงเนี่ยให้ตรวจสอบไม้ตะเคียน
ที่บอกว่าเป็นศาลแม่ตะเคียนโสระพีที่อยู่ตรงข้างบ้านลุงพล
เนี่ย เอามาชี้แจงทำความเข้าใจเพื่อการตรวจสอบนะฮะเพื่อเก็บตัวอย่างไม้
ซึ่งเมื่อวานก็เก็บเบื้องต้นไป สื่อมวลชนที่มาในวันนี้เนี่ย
จะเป็นสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆรวมทั้งไทยรัฐทีวีด้วย
ก็แล้วแต่เนี่ยคุณติเนี่ยกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ก็คือมาทำข่าวกรณีของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่มาตรวจสอบต้นตะเคียน
ใช่ค่ะเพราะว่าก็ต้องไปตรวจสอบค่ะว่ามันจะเป็นลักษณะของเป็นคดีความหรือเปล่า
คือหนึ่งถ้าเป็นต้นตะเคียนจริงเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่
ก็อาจจะถือว่ามีอาจจะนะอาจจะถือว่ามีความผิดในเรื่องของการครอบครองโดยมิชอบ
หรือถ้าไม่ใช่ไม้ตะเคียนจริงมันจะเข้าข่ายเรื่องของการหลอกลวงอะไรหรือเปล่า
อันนี้ทีมข่าวก็เลยต้องไปทำข่าวในประเด็นนี้ ใช่ เพราะมันมีประเด็นเรื่องของไม้ห่วงห้าม
เราก็ทราบว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะมาเราก็มาติดตามทำข่าว รวมทั้งน้องที่อยู่ช่องอมริน
ช่องสามสิบสี่ที่ลุงพลอะไรเขาบอกเนี่ยก็คือน้องฟ้าฮะที่ถูกกระชากไมค์อะไรเขาบุกเข้าไปถึงตัวเนี่ย
คือถ้าลุงพลบอกว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของลุงพลที่จะให้ใคร ถ่ายภาพเขาทำข่าวเขาไม่ทำข่าว
อันนี้ถูกต้อง เพียงแต่ว่าตอนที่สื่อมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่ป่าไม้กำลังอ่านเอกสารให้ฟังเนี่ย
ไม่ได้มีการบอกกันก่อนถ้าบอกเหมือนกับวันนั้นจำได้ไหมฮะที่ลุงพลไปเทปูนสร้างสาราของสำนักสงฆ์อะ
บอกว่าผมไม่ให้สัมภาษณ์นะอีกสองเดือนค่อยว่ากัน ก็ทุกคนก็เคารพสิทธิ์
แต่วันนี้ไม่ได้มีการบอกก่อน ค่ะก็คือก็ไม่ได้พยายามจะสัมภาษณ์ลุงพลนะคะก็แค่ไปบันทึกภาพไปบันทึกภาพ
กรณีที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปตรวจสอบแค่นั้นแหละ อืม แล้วอยู่ดีๆมันก็เกิดตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยๆในช่องอะไรเนี่ย หาที่นั่ง
ไหนจับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ยนะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยที่เป็นอะไรให้ผมถือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย คือนอกจากดึงไมค์ ทุบหลัง มีเข้าไป อืม ดึงหน้ากากอนามัย แล้วเข้าไปนี่
กระชากถึงตัวอะไรพวกนี้ก็มี
น้องเขาต้องบอกว่าคืออย่ามาทำร้ายผมผมมาทำข่าวอะไรพวกนี้
ที่เขาตามติดชีวิตลุงพลอยู่ก็พยายามมาห้าม
ติก็โดนลุงพลพยายามจะเข้ามาหาเหมือนกันนะฮะ
ก็ทำข่าวอยู่เนี่ย นี่ค่ะลุงพลเดินเข้าไปหาตินะคะ ครับ
ติก็ถอยหลังนะคะติค่อยถอย
ผมยังถ่ายผมน่ะ ที่
ขออนุญาตผมยังถ่ายผมนะ ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ มาทำงานครับผมมาทำงาน งดให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้
ขอผมถามหน่อยสื่อเนี่ยขออนุญาตผมไหมนะถ่ายผมนะ
คือที่ลุงพลถามว่าขออนุญาตผมหรือยังมาถ่ายอะไรผมเนี่ย
ตรงนี้ถ้าลุงพลบอกตั้งแต่แรกใช่ไหม
ก่อนที่จะเข้าเขตบ้านลุงพลบอกว่าผมไม่ให้สื่อหรือว่าไม่ให้ใคร
ที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าอะไรพวกนี้มันก็
อาจจะทำความเข้าใจกันตรงนั้นแล้วก็ไม่ได้มีตรงนี้อะไรเกิดขึ้น
แต่ว่า มันไปเกิดจุดอะไรตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ลุงพลก็ตะโกนพูดไปตลอดทางนะคะว่าสื่อขออนุญาตผมหรือยัง
มาทำข่าวผมมาถ่ายผมนะคะแต่ก็มีบรรดายูทูบเบอร์ที่คอยเหมือนกับพยายามห้ามลุงพลอยู่ด้วย
แล้วก็ต้องบอกว่าคือในเหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่อยู่ตั้งหลายสิบนายนะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้มีต่อชดมีทหารมีฝ่ายปกครองเนี่ย
เขาอยู่กันสามสิบกว่านายอะ ทุกคนก็งงนั่นแหละนะ
คือช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยที่ชุลมุนวุ่นวายอยู่สักพักหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับ กลุ่มยูทูบเบอร์ที่ตามติดชีวิตลุงพลก็พยายามตะโกนบอกกันนะนะ
ค่ะ อ่าบอกพวกเราห้ามถ่ายพวกเราห้ามถ่าย คือห้ามถ่ายนี่หมายถึงอาจจะหมายถึงช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในอารมณ์ที่ฉุนเฉียวของลุงพลหรืออย่างไร อ่า
เพราะหลายคนเองก็ก็แปลกใจแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกันความจริงช่องของน้องผู้สื่อข่าวที่เขาถูกลุงพลกระชากไมค์แล้วก็บุกเข้าไปถึงตัวเนี่ย
ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเขาก็ตามติดแล้วก็เกาะติดทำข่าวสารของลุงพลมาโดยตลอดอยู่เหมือนกันนะ ครับ ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่ม ต้นคดีของน้องชมพู่ตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกันไม่เคยเห็นหน้ากัน มีอะไรก็น่าจะพูดคุยกันด้วย ด้วยการ อารมณ์อร่วยถ้อยทีอาศัยหรือทำความเข้าใจกันมากกว่านี้มากกว่าการมาถึงตัวกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ คือไม่ใช่ว่าเป็นสื่อมวลชนแล้วลุงพลจะทำอะไรไม่ได้หรือพูดอะไรไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าน้องคนนี้อะน้องฟ้าจะไม่ใช่สื่อมวลชนก็ตามสมมตินะสมมติ เป็นคนที่เดินตามไปดูเหตุการณ์หรือเป็นใครก็แล้วแต่ ครับครับ อ่า
ลุงพลมาทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่เนี่ยก็ทำไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่ดีไงคะ
มันถึงเนื้อถึงตัวมันประชิดตัวมากอะนะคะ ทีนี้ค่ะตัวน้องฟ้าเนี่ย ครับ
น้องนักข่าวช่องอมรินทร์ช่องสามสิบสี่เนี่ยนะคะ ทีมข่าวก็ต้องไปถามแล้วว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ครับ
รู้สึกยังไงบ้างนายณภัทร ปราณีตพลกรังนะคะน้องฟ้าค่ะผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวี
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเนี่ยคุยกับตินะคุยกับนักข่าวของเรา
เปิดใจเลยว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นภาพไปเมื่อสักครู่แล้วเนี่ย
รู้สึกยังไง น้องฟ้าบอกตกใจมากนะ ตกใจจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ทำไมอยู่ดีลุงพลของขึ้นและมีพฤติกรรมแบบนี้คือน้องฟ้าเองบอกว่า
ผมก็ทำหน้าที่สื่อมวลชนยืนยันว่าณเวลานั้น
ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรลุงพล ไม่ได้สอบถามข้อมูลอะไรจากลุงพล ครับ
คือไม่ได้พูดอะไรเลยด้วยซ้ำแต่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร
กำลังชี้แจงข้อความในเอกสารร้องเรียนลุงพลกำลังอ่านเอกสารให้ฟัง
จู่ลุงพลก็เดินมาดึงไมค์จากมือแล้วก็ถามฟ้าว่านี่ช่องไหน
แล้วก็พยายามจะแกะมือของฟ้าออกแล้วก็จะดึงไมค์ไปตามภาพนี้เลยนะคะ
อืมน้องฟ้าก็เลยบอกว่าดูอาการของลุงพลแล้ว
ผมตกใจมากเหมือนลุงพลโมโหอะไรผมก็ไม่รู้ แล้วลุงพลก็เอามือทุบหลังผมตั้งสองครั้ง
แล้วก็ผลักอกผมด้วย ตอนนั้นเนี่ยก็พยายามจะร้องบอกลุงพลว่าอย่าทำร้ายผม
อย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมพูดแค่นี้เลยน้องฟ้าบอกผมพูดแค่นี้
แต่ลุงพลไม่ฟังลุงพลปรีเข้ามาเหมือนกับใช้มือพยายามจะบีบคอด้วยนะคะ
น้องฟ้าบอกครับแล้วก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
คือลุงพลกระชากหน้ากากอนามัยของน้องฟ้าออกด้วย แต่ก็มีคนมาดึงลุงพลออก
แยกลุงพลออกไปจากเหตุการณ์ที่ไปดึงน้องเขาเหตุการณ์เนี้ย
น้องฟ้าบอกว่า มันไม่ใช่การหยอกล้อกันนะเพราะคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ เออ
คือนักข่าวช่องอมรินช่องสามสิบสี่เนี่ยทำข่าวลุงพลมาอย่างต่อเนื่อง ครับ
ก็ต้องคุ้นเคยเคยเห็นลุงพลเคยแบบสัมภาษณ์กัน
คนเคยเห็นหน้ากันเป็นครึ่งปีเป็นปีอะ หยอกล้อกันหรือเปล่า เขาหยอกล้อกันหรือเปล่า
น้องฟ้าบอกไม่นะใครเขาหยอกล้อกันแบบนี้ มันไม่ใช่การหยอกล้อ
มันเป็นลักษณะของการทำร้ายร่างกายด้วยซ้ำน้องฟ้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่า ด้วยความที่เราดูตามภาพนะแล้วลุงพลก็ใส่หน้ากากอนามัย
เราอะอาจจะไม่เห็นแต่น้องฟ้าบอกว่าผมประชิดตัวกับลุงพลแบบนั้นน่ะ
ลุงพลกัดฟันกรอดกรอดเลยนะคะตอนที่เข้ามาประชิดตัวน้องฟ้า
น้องฟ้าบอกคือเห็นแบบได้ยินว่ากัดฟันอะ
และมีท่าทีที่ขึงขังน้ำเสียงดุดังแบบท่าทีมันชัดมาก
และภาพที่ถูกนำเสนอออกไป น้องฟ้าบอกว่าก็ให้คุณผู้ชมลองดูเองก็แล้วกัน
ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากผมก็ได้แต่พูดว่าอย่าทำร้ายผม
อย่าทำร้ายร่างกายผม น้องฟ้ายืนยันว่าจะลงบันทึกประจำวันนะคะ
ครับที่สพกกตูมจังหวัดมุกดาหารเพราะกังวลใจในเรื่องของความปลอดภัย
เพราะหลังจากนี้น้องฟ้าบอกว่าก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าผมต้องไปทำข่าวอีกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า ครับ
มันจะมีอะไรรุนแรงมากกว่านี้อีกหรือเปล่านี่ฟ้าไปแจ้งความเรียบร้อยนะคะ
นี่ค่ะตามภาพนี้เลยที่สพกกตูมจังหวัดมุกดาหาร
ฟ้าก็เลยบอกว่า นี่นะผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนักข่าวที่มาเกาะติดคดีน้องชมพู่นะ
ผมคุ้นเคยกับลุงพลมากนะ บอกตรงๆเลยว่าที่ผ่านมาไม่เคยเห็นพฤติกรรมของลุงพลลักษณะแบบนี้เลย
ผมพูดตรงๆจากใจเลยว่าเสียใจ เสียใจจริงๆไม่คาดคิดว่าลุงพลจะกล้าทำแบบนี้กับผม
ระหว่างนั้นคือเจ้าหน้าที่เนี่ยยังอยู่ระหว่างการอ่านเหมือนกับข้อเรียกร้องของคุณอัจฉริยะอยู่
ระหว่างนั้นสื่อมวลชนหลายช่องนะครับก็อยู่บริเวณนั้นติดตามการทำข่าวอยู่
ซึ่งเรายังไม่มียังไม่มีใครเอ่ยปากถามอะไรลุงพลเลยอืม
แต่จู่ลุงพลกลับมาดึงไมค์ผม
ไมค์แล้วพยายามถามว่าช่องไหนช่องไหนมาดูหน่อยอย่างนี้
เราก็ไม่ยอมปล่อยแต่พอเราไม่ปล่อยปุ๊บลุงพลกลับปี่เข้ามาหาเรา
แล้วก็ทุบหลังผมสองครั้งการหยอกล้อเล่นไม่ใช่แบบนี้แน่นอน
เพราะว่าลุงพลคือแบบลักษณะกัดฟันเข้ามาหาผมแล้วก็ทุบหลังผมสองครั้ง
ซึ่งมันแรงมากถ้าการหยอกล้อมันไม่ใช่แบบนี้แล้วก็ทุบหลังสองครั้ง
จะได้ยินเลยว่าพอทุบครั้งแรกปุ๊บผมก็พูดขึ้นเลยว่าอย่ามาทำร้ายร่างกายผม
ซึ่งผมรู้ได้เลยว่าลักษณะแบบนี้มันคือการทำร้ายร่างกายมันไม่ใช่การทุบหลังหยอกล้อกันแน่นอน ผม อืม
ก็รู้สึกเสียใจนะครับไม่คิดว่าเราจะได้เห็นพฤติกรรมแบบนี้กับลุงพลเพราะที่ผ่านมาผมเองก็เป็นหนึ่งในสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวที่บ้านกกอกมาหลายเดือน
ที่ผ่านมาก็จะเห็นลุงพลในอีกมุมหนึ่ง
ซึ่งลุงพลก็จะดูเป็นคนน่าสงสาร
แต่ว่ามาถึงวันนี้ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงพลลุงพลเปลี่ยนไปมากเพราะว่า เราไม่คิดว่าเราจะเห็นภาพแบบนี้จากลุงพลด้วยซ้ำอะครับ
นี่ค่ะน้องฟ้าก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราเองติอะค่ะ
ติศักดิราชัยเจริญสุขที่อยู่ในเหตุการณ์ที่หลังจากลุงพลประชิดตัวน้องฟ้า
ลุงพลก็เดินเข้าหาติบอกขออนุญาตผมหรือยังมาถ่ายทำผมมาทำข่าวผมเนี่ย ครับ
ติก็บอกเหมือนกันนะว่าโอ้โหพี่อุ๋ยพี่มิ้ว ทำข่าวคดีน้องชมพู่มาเป็นปีเนี่ย ทำไมฮะ
ไม่เคยเห็นลุงพลมีพฤติกรรมแบบนี้ผมเองก็ทำข่าวมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่เคยเจอแหล่งข่าวที่มีพฤติกรรมจะทำร้ายร่างกายนักข่าวมาก่อนเลย ติบอกตกใจ
ตกใจมากที่เห็นลุงพลฉุนเฉียวทำร้ายนักข่าวแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เคยมีบ้างที่ลุงพลพูดเสียงดังอันนี้เคยมีครับ
แต่ว่าโอ้โหพฤติกรรมขนาดนี้ไม่เคยเห็นแต่ติเองก็ไม่ได้ไปแจ้งความอะไรนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงติดูค่ะ แล้วแกก็พยายามจะเอ่อ
แย่งโทรศัพท์จากมือพี่ก็ไม่ให้แล้วพี่ก็เอาเก็บใส่กระเป๋า
จากนั้นก็เหมือนกับแกก็ยังตอบว่าด่าพี่อยู่
พยายามจะเข้ามาแต่ก็มีคนเข้ามาห้ามแล้วก็แกก็
เอาเข้าไปในบ้านแกก็แต่แกก็ยังไม่หยุดแกก็ยัง
ไม่เคยเห็นว่าแกจะทำร้ายนักข่าวได้ถึงขนาดนี้
เคยได้ยินแกมาพูดแบบนี้ว่าเราเคยได้ยิน
อากาศก็ไม่ได้ร้อน แต่อยู่ดีขึ้นเฉยเลยอย่างเงี้ย
คนเยอะแยะแต่แกยังแบบว่า
ยังคุกคามนักข่าวได้แล้วถ้าหากว่าประชาชน
คนธรรมดาตาส่งตาสีตาสาอย่างนี้นะ
จะโดนขนาดไหนถ้าเกิดว่าถ้าแกทำ

ไม่พอใจหรือว่าขัดใจแกอะไรแบบเนี้ย
ก็แต่น้องฟ้าไปแจ้งความนะ ใช่ค่ะ

น้องฟ้านะฮะผู้สื่อข่าวของช่องอมริน
วันนี้ไปแจ้งความที่สพกกตูมนะครับ
นี่ฮะ ให้ดำเนินคดีกับ
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลในข้อหาทำร้ายร่างกาย
และข่มขู่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันนี้ ค่ะ
ก็ตามที่ท่านทราบเรื่องมานั่นแหละนะครับ

ไม้ตะเคียนท่อนที่ข้างบ้านลุงพลนะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ช่วงนั้นเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนี้นะครับพนักงานสอบสวนบอกว่า
ก็ต้องออกหมายเรียก
นายชัยพลวิพาให้มาสอบปากคำพร้อมกับรับทราบข้อกล่าวหา
เนื่องจาก น้องฟ้าเนี่ยประสงค์ที่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

หรือว่ารับเงินค่าเสียหายเยียวยาอะไรทั้งสิ้น
นี่ฮะแจ้งความเรียบร้อยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีชาวบ้านที่เขาติดตามข่าวสารในเรื่องนี้นะฮะ
พอเขารู้ข่าวเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
วันนี้ก็เอาดอกไม้มามอบมาให้กำลังใจกับ ผู้สื่อข่าวกับสื่อมวลชน

นี่ฮะก็มามอบกำลังใจให้กับน้องฟ้านะฮะ
บอกว่าก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
ทำงานตามหน้าที่ตรวจสอบความจริงข้อเท็จจริงต่างๆต่อไปอะไรประมาณอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็มุมนึงนะ แต่อีกมุมนึงเนี่ยโอ้โหวันนี้นะในโลกออนไลน์ก็พูดถึงกันเยอะ ใช่ไหม ค่ะ ใช่
นี่มีการแชร์ภาพของน้องฟ้านะฮะผู้สื่อข่าวช่องอมรินทร์นะครับที่มีเหตุการณ์กับลุงพลนะครับทุกผู้ชมครับดูฮะนี่ฮะ ไม่บอกไม่รู้จริงๆนะครับ ค่ะโอ้โหโลกออนไลน์ถามค่ะลุงพลรู้ไหมเนี่ยน้องฟ้าอดีตนักมวยนะ รู้ไหม ครับนี่ มันน่าจะไม่รู้เพราะเราเราก็เพิ่งรู้ นี่ฮะน้องฟ้าฮะนายณภัทร ปราณีต
คดีน้องชมพู่มาตั้งแต่ต้น ล่าสุดฟ้าโดนลุงพลระเบิดอารมณ์ใส่กระชากไมค์ดึงคอเสื้อทุบหลัง ฟ้าบอกอย่าทำร้ายร่างกายผมครับ
ผมมาทำหน้าที่ครับอ่านี่ฮะเขาก็โพสต์เอาไว้ภาพนี้ด้วยนะครับ
ชกมวยตอนหนุ่มนี่นะครับอดีตของฟ้าเนี่ยเราไปตรวจสอบนะฮะ
ก่อนที่จะมาทำงานเป็นสื่อมวลชนเป็นนักข่าวในปัจจุบันเนี่ย
ก่อนที่จะมีเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ่ายเอาไว้แล้วก็เผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวไว้ตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
หรือว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนค่ะนี่ฮะฟ้าเมื่อเจ็ดปีก่อนนะครับ
นายนพัฒน์หรือว่าฟ้าเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตร
อยู่ที่ปักทงชัยนครราชศรีมา จากนั้นก็มาเรียนคณะสื่อสารมวลชน
มหาวิทยาลัยรามคำแหง รหัส ห้าเจ็ด ทำกิจกรรมร่วมกับศูนย์พัฒนาการพูดรามคำแหง
จบการศึกษาเมื่อปีหกหนึ่งก็มาทำงานเป็นนักข่าวที่สถานีโทรทัศน์อมรินทีวี
เมื่อเดือนมกราคมปีหกสอง ความสามารถพิเศษก็คือนี่ฮะชกมวย
อ่าเป็นนักมวยตั้งแต่ห้าขวบนะคุณเขมสอน ห้าขวบครับ โอ้ตั้งแต่ห้าขวบ
นอกจากนี้นะฮะนอกจากเป็นนักมวยเป็นนักร้องด้วย ค่ะ
คือเขาร้องเพลงเก่งขนาดเคยเข้าประกวดรายการชิงช้าสวรรค์มาแล้วนะฮะ
ตอนนี้เป็นนักข่าวนะฮะอ่านี่เป็นหนึ่งในนักข่าวที่เจอกับลุงพล
คือติของเราเนี่ยถามฟ้าว่า
ถามจริงฟ้าที่เป็นนักมวยตั้งแต่ห้าขวบเนี่ยฟ้าขึ้นชกมากี่ครั้ง
ฟ้าบอกว่าผมขึ้นชกครั้งแรกเนี่ยสี่ขวบพิติ
แล้วเลิกชกไปตอนอายุสิบเก้าตอนนั้นชกรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
น้ำหนักนะฮะก็เดินสายชกเวทีภูทรทางแถบภาคอีสาน
สถิติผมจำไม่ได้จริงพี่เพราะว่า
ผมชกมาตั้งแต่เด็กอะ ตั้งแต่สี่ห้าขวบจนอายุสิบเก้า อืม

โอ้โหเป็นสิบปีอะใช่ไหมสิบกว่าปีอะใช่

ติบอกแหมทีแรกคิดว่าตัวเล็กๆคิดว่าตัวเล็กๆนี่ฮะ พกเอาไว้ป้องกันตัว
ทุกผู้ชมครับส่วนกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขหรือว่าติของเราเนี่ย
เจ้าของช่องยูทูปติไงจะใครล่ะ

โอ้โหโลกโซเชียลเขาเห็นแชร์ภาพฟ้าใช่ไหม

ที่ใส่ชุดนักมวยเขาบอกติที่ลุงพลปรีเข้าไปหาเหมือนกันเนี่ย
ลุงพลดูภาพนี้ของติหน่อย

เดี๋ยวติถ้ายืนก็ไม่ได้ละ
นี่ ในชุดนี่ฮะ นักมวยเหมือนกันนะครับ
ใส่นวมนี่ฮะคือตั้งกาดอย่างเท่เลยอะ
ถามว่าติเคยเป็นนักมวยมาก่อนหรือเปล่า
อ้าวเออเคยเป็นหรือเปล่า
นี่คือติติบอกว่าผมอะไม่ได้เป็นนักมวยจริงจังหรอกนะ
แต่พี่สาวผมเนี่ยซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยมีค่ายมวย
ชื่อค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมส์ อ๋อ
นี่ เปิดค่ายมาปี
นี่ฮะค่ามวยของลูกพี่ลูกน้องของติเขานะฮะ

นี่ตีเขาเคยไปซ้อมมงซ้อมมวยต่อยมวยอยู่

ได้แชมป์รางวัลอะไรมาเยอะแยะไปหมด
ติบอกว่าผมก็อยากจะเป็นนักมวยอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ มาทำงานเป็นนักข่าวก่อน
โอ้โหแล้วเรามีประวงประวัติการศึกษาการทำงานของติ

ความจริงตีเขาบอกว่าเขาก็เคยชกมวย

ตอนที่ก่อนที่จะมาหันเอาดีเนี่ย
เรียนทางสายสื่อสารมวลชนเป็น นักข่งนักข่าวอยู่ไทยรัฐทีวีในตอนนี้เนี่ย
ชกในค่ายมวยของพี่สาวเนี่ย
นวมขึ้นเวทีชกไปสิบครั้ง

แล้วยังจะมีมาบอกว่าเคยอยากเป็นนักมวย

ใส่พี่สาวจะบอกว่าอย่าเลย

ที่วันนี้มันมีกรณีเกิดขึ้นที่บ้านกกอกกับทางลุงพลน่ะ
ซึ่งน้องฟ้าไปแจ้งความนะฮะ

แต่ฟ้าเขาโอ้โหบุกเข้าไปถึงตัวมากกว่า

แต่ไม่เกี่ยวหรอกว่าเคยเป็นนักมวยหรือไม่นักมวยยังไง
แต่ประเด็นก็คือมันมีพฤติกรรมของลุงพลที่เกิดขึ้น

ช่องอมรินทีวีสามสิบสี่แล้วก็ไทยรัฐทีวีของเราช่องสามสิบสองนะคะ ครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับคนเคยใกล้ชิดเขาก็เป็นนักกฎหมายด้วยคนเคย ใกล้ชิดกับลุงพลก็ไปถามถึงคลิปนี้แหละไปถามถึงเหตุการณ์ที่เกิด อืม
ขึ้นที่บ้านกกอกวันนี้ทนายโนบิค่ะนายกฤษดาโลหิตดีนะคะก็บอกว่าผมในฐานะคนเคยสนิทกับลุงพล
เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตกใจมากนะ
ไม่เคยเห็นพฤติกรรมของลุงพลแบบนี้มาก่อนค่ะ

นะเคยให้คำปรึกษาทางกฎหมายกับลุงพลไปแล้วแต่ลุงพลไม่เชื่อผม แล้วก็เรื่องที่ผิดใจกับหมอปลากับภรรยาหมอปลาเรื่องเครื่องดักฟังเนี่ยผมก็พยายามจะคุยกับลุงพลแต่ลุงพลไม่คุยลุงพลไปคุยผ่านสื่อเฉยเลยหมอปลาก็เลยต้องไปแจ้งความเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตนเองนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยหมอปลาก็จะตกเป็น

โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะนี่ค่ะมีโทษจำคุกด้วยนะคะ การพยายามแย่งไมค์เนี่ยค่ะ มีคนถามเหมือนกันว่ามันเข้าข่ายข้อหาชิงทรัพย์หรือเปล่า ทนายโนบิบอกว่าถ้าดูตามภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอาจจะยังไม่เข้าข่ายความครับ ผิดข้อหาชิงทรัพย์นะคะแต่ประเด็นก็คือถ้าลุงพลแย่งไมค์ไปได้แล้วเอาไมค์ไปโยนทิ้งอันนี้มันอาจจะเข้าข่ายทำลายทรัพย์สินก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ถามว่ามีความผิดตรงไหนก็คือในส่วนของการทำร้ายร่างกายครับ
การทำดังกล่าวถ้าเกิดว่าตัวนักข่าวไปร้องทุกข์นะครับ
กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ

แต่ว่าเป็นความผิดระหุโทษสามารถยอมความได้
แต่ว่ามันทำร้ายร่างกายไปแล้วตัวนี้มันก็ครบองค์ประกอบแล้ว
ผลักอย่างเงี้ยผลักอย่างเงี้ยทุบอย่างเงี้ยเนี่ย ไปแล้ว
ก็แน่นอนว่า ใน ใจของหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องมีคำถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะ
ลุงพล แกคิดอะไรยังไงอยู่หรือว่ารู้สึกยังไงนะครับ
ซึ่งคนที่ตอบคำถามได้ดีที่สุดก็คือลุงพลนั่นแหละ นะฮะ ใช่ค่ะ
ในมุมหนึ่งเนี่ยก็ต้องก็ต้องรอดูว่าเขาจะว่ายังไงนะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปถามหมอก๊อฟนะฮะ
นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่
นี่ฮะหมอกอล์ฟเนี่ยบอกว่าเห็นข่าวแล้ววันนี้เห็นคลิปเห็นข่าว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเกี่ยวกับพฤติกรรมของลุงพลนะครับ
ก็เลยถามหมอก๊อฟหน่อยว่าช่วยประเมินหน่อยหมอก๊อฟบอกว่าถ้าจะประเมินพฤติกรรมของลุงพลเท่าที่เห็นเนี่ย
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเห็นได้ชัดเจนว่า ลุงพลเป็นคนอารมณ์ร้อน
มีความมั่นใจในตัวเองกล้าหารเด็ดเดี่ยว แล้วคงจะเชื่อมั่นในตัวเองอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ถึงกระทำอย่างตรงไปตรงมาในการแสดงออกมา
ลักษณะที่เกิดขึ้นหมอก๊อฟบอกว่าเหมือนกับลุงพล คิดแล้วก็ตั้งใจอยู่ในใจแล้วว่า
ไม่อยากให้สื่อโทรทัศน์ช่องหนึ่งที่มีปัญหากันเนี่ยมาทำข่าวตัวเองในวันนี้
ก็เลยแสดงตัวตนออกมาด้วยการผลักนักข่าวช่องนี้แล้วก็บุกเข้าไปประชิดตัวอย่างที่เห็นในคลิป
ส่วนสาเหตุว่าทำไมลุงพลต้องทำแบบนี้ หมอก๊อฟบอกว่า
ถ้าจะวิเคราะห์จากสิ่งต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาจากลุงพลที่ตอนนี้กลายเป็นคนมีชื่อเสียง
เป็นที่รู้จัก สามารถเลือกสื่อที่จะมานำเสนอเรื่องราวของตัวเองได้
คงไม่อยากให้สื่อหลักมาทำข่าวแล้วก็เลือกแล้วว่าจะให้เฉพาะยูทูบเบอร์
ที่รู้จักกันไว้ใจกันสนิทสนมกันเนี่ยมาทำข่าวของตัวเองเท่านั้น
ส่วนตัวของหมอกอล์ฟนะครับบอกว่า ก็ไม่ได้มองไปถึงเรื่องที่ว่า
ลุงพลมีสองร่างสองบุคลิกสองอารมณ์หรืออะไรยังไงหรอกนะครับ
แต่มองว่าพฤติกรรมของลุงพลที่เกิดขึ้นในการเข้าไปทำร้ายนักข่าว
ชิดตัวนักข่าวตามที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์วันนี้เนี่ย
กระชากไมค์พูดคมคู ตบเข้าไปที่หลัง ผลักเข้าไปที่ไหล่
ง้างหมัดเหมือนกับจะต่อยกระชากหน้ากากอนามัยที่เขาใส่
ใช้ศีรษะไปประชิดหน้าลักษณะเหมือนกับ เอามือไปบีบหน้าบีบที่คออะไรประมาณอย่างเงี้ย
มันเกิดจากพฤติกรรมสะสม พฤติกรรมสะสมจากการที่คนคนหนึ่งเคยเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย ค่ะ
แล้วกลายเป็นคนที่แบบ เป็นบุคคลสำคัญมีชื่อเสียง มีสื่อเยอะแยะทั้งสื่อหลักหรือว่าสื่อทางช่องออนไลน์ ค่ะ
มีประชาชนทั้งประเทศให้ความสนใจมีชื่อเสียงเงินทองชีวิตความเป็นอยู่ก็ยกระดับดีขึ้น
ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้โดยสิ้นเชิงเช่นกัน
หมอก๊อฟนะฮะหมอก๊อฟบอกนะครับบอกว่าเรียกง่ายเนี่ยก็คือหลงระเริงกับสิ่งที่ได้มา
เพราะว่าชีวิตเปลี่ยนไงคะเปลี่ยนไปเลยอะ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะมองว่าตัวเขาก็มีคนสนับสนุนคนอยู่เคียงข้าง
กรณีของลุงพลเนี่ยหมอก๊อฟบอกว่าเป็นลักษณะเหมือนกับการถูกโอ
ถูกประคบประงมมาโดยตลอด เหมือนกับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูก
เวลาลูกไปเดินชนโต๊ะ ก็ไปตีโต๊ะไปโทษโต๊ะว่าผิด
โดยที่ไม่ได้มองว่าข้อเท็จจริงคืออะไรไปเข้าข้างลูก
หมอกอล์ฟสรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่ลุงพลหัวร้อน ก็มาจากพ่อแม่รังแกฉันนั่นแหละ
โดยเชื่อว่าถ้าเหตุการณ์นี้ไม่มีสื่ออื่นหรือว่ามีคนอื่นมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นอยู่ด้วยนะฮะ
ไม่มีคนห้ามเนี่ยเผลอมันอาจจะรุนแรงกว่านี้ก็ได้
แต่จากในคลิปเนี่ยสื่อมวลชนที่มีลุงพลพยายามเข้าไปหาไปประชิดตัวเนี่ย
มีอยู่สองคนเนี่ยนะฮะก็พยายามใจเย็นแล้วก็ทำตามหน้าที่ไม่ตอบโต้
ผมไม่ได้มองไปถึงร่างสองหรือซิมสองนะ ผมมองไปถึงอย่างนี้ครับ
คือพฤติกรรมของคนคนหนึ่งชาวบ้านธรรมดาคนคนหนึ่งเลยเนี่ย
เมื่อมีคนมาเสนอทั้งเงินทั้งบ้านทั้งชื่อเสียงให้สุดท้ายพอพอเสนอและผ่านระยะเวลาไป
แน่นอนว่าสิ่งต่างเหล่านั้นทำให้เขาดูดีขึ้นดูมีเป็นที่รู้จักของคนมากขึ้น
แต่สิ่งต่างเหล่านั้นก็ทำให้เขาเปลี่ยนไปด้วยเดิมแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ยิ่งทำให้เขาอยากทำมากขึ้นนะครับ
จริงแรกอาจจะแค่อยากจะแย่งไมค์เล่นสร้างสีสัน
แต่พอไปพูดก็อาจจะเป็นการกระตุ้นให้เขาต้องโดนผลักหรือโดนถอดสมาร์คร่วมด้วย

ใช่ครับเท่าที่เห็นนี่คือน่าจะหงุดหงิดและโมโหจริง

การที่เราไปสนับสนุนคนคนใดคนหนึ่งจนเหมือนกับออกนอกหน้านอกตานะครับ
แล้วก็สนับสนุนเขาทั้งในด้านดีและไม่ดีทำให้ชีวิตเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเนี่ย
เหมือนได้รับรางวัลเหมือนคนติดตามคนสนใจเขาอยู่เยอะ
อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกถ้าเกิดเป็นคำชาวบ้านก็คือรู้สึกว่าเหลิง
รู้สึกตัวเองมีพักมีพวกสุดท้ายพอจะทำอะไรก็เลยมีแรงฮึด
ที่จะทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำและไม่กล้าทำมาก่อน มีการที่จะอยากได้ไมค์อันนั้นมา
ไมค์ของช่องช่องหนึ่งอะนะครับแล้วก็ไม่อยากให้เอ่อ
ไปสัมภาษณ์เขาคือจะเลือกเฉพาะยูทูบเบอร์ที่ทำข่าวแล้วสบายใจ
อ่าเป็นคนสัมภาษณ์ตัวเขาเท่านั้นช่องอื่นๆก็โดนนะนะครับ
โดนทุกช่องเลยที่ที่เป็นช่องที่เป็นสื่อทางรายการทีวี การที่เราสนับสนุนคนคนใดคนหนึ่งเนี่ย
มากเกินเหตุหรือว่าไปจ้องไปตามติดชีวิตเขามากเกินไปจนทำให้คนในชุมชนรู้สึกอึดอัดเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือแม้กระทั่งการที่เขาทำเรื่องไม่ดีแล้วเราไปสนับสนุนแล้วบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูก
โต้ไปเถียงแทนไปตอบแชทแทนไปโกรธแทนลุงพล เหมือนกับปกป้องแทนเนี่ย
มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าพ่อแม่รังแกฉัน เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยคนที่จะเสียหายที่สุดก็คือตัวลุงเอง
นี่นะคะ ใช่ค่ะที่เป็นเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่นะคะ ในมุมของคุณหมอก๊อฟนะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปถามคนที่เคยใกล้ชิดกับลุงพลหลายคนนะคะ
คือเอาจริงเราก็อยากรู้ว่ามีใครเคยเห็นพฤติกรรมของลุงพลในลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
หรือว่าโอ้โหนี่มันเป็นครั้งแรกของลุงพลเลยที่ลุงพลมีพฤติกรรมแบบนี้
เราไปคุยกับหมอปลามานะคะหมอปลามือปราบสัมภเวสีอะค่ะ
หมอปลาบอกว่าโอ๊ยไม่แปลกใจเลยที่เห็นพฤติกรรมของลุงพลปรี๊ดแตกทำร้ายนักข่าวแบบนี้
ขนาดผมเองเนี่ยขนาดหมอปลาเองเนี่ยนะยังถูกลุงพลโจมตีผ่านสื่อเลย
นักข่าวก็เลยถามหมอปลานะคะว่าหมอปลา เอาจริงหมอปลาคิดว่าอะไรมันเป็นจุดแตกหัก
ที่ทำให้โอ้โหลุงพลปรี๊ดแตกแบบนี้ หมอปลาบอกว่าจุดแตกหักเนี่ยนะ
มันไม่ใช่ช่วงที่ลุงพลตกที่นั่งลำบาก แต่เป็นช่วงที่ลุงพลเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาค
เรื่องความเชื่อว่าเป็นลูกหลานพญานาค หมกมุ่นเรื่องตั้งศาลหมอปลาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลย
นี่นะคะหมอปลาบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่ลุงพลมีพฤติกรรมแบบนี้
อกจากนี้หมอปลาวิเคราะห์นะคะหมอปลาบอกว่าก็นี่ไงกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ไปถ่ายทำลุงพลเนี่ย
มันเลยทำให้ลุงพลอาจจะเหลิงหลงระเริงลืมตัวอันนี้หมอปลาบอกนะ
อาจจะไม่ทันได้ดูพฤติกรรมของตัวเองแล้วก็ไปโทษคนอื่น
หมอปลาก็เลยบอกว่าตอนนี้ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหมว่าอะไรเป็นอะไร
แต่ก็ไม่ได้จะไปซ้ำเติมอะไรใครนะ ทุกอย่างใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น
เรื่องที่ไปแย่งไมค์นักข่าวตบหลังผลักอกน้องฟ้าช่องสามสิบสี่เนี่ย
หมอปลาบอกว่าลุงพลไม่ควรทำเลยจริงเพราะก่อนหน้านี้นักข่าวช่องเนี้ย
กับลุงพลเนี่ยนะสนิทกันมาก ลุงพลยังมาประจันหน้ากับติช่องเราอีก
โอ้โหหมอปลาบอกว่าหมายความว่าตอนนี้เหมือนกับลุงพลไม่สนใจใครแล้ว
สนแล้วสุดท้ายหมอปลาเลยบอกว่าติขอฝากถึงนิดนึงซ้อมมวยเอาไว้หน่อย
ทำไมฮะ วันนี้เขาทำกับฟ้าได้วันหน้าอาจจะเป็นติ
อันนี้หมอปลาก็แอบแซวนิดนึงนะ ครับ คุณติอันนี้ผมเป็น
ถ้าคุณยังเป็นนักข่าวที่เป็นแบบนี้ต่อไปผมว่าสักวันหนึ่งคุณโดนแน่นอน
คุณโดนแน่นอนคุณตินะ ผมแนะนำคุณนะว่า ไปฝึก เรียน มวยไทยมาบ้าง

ความกวนความห้าวความบ้าบินไม่ถึงครึ่งคุณนะ
เจ้าฟ้ายังโดนและสภาพคุณโดนแน่นอน
คือเขาบอกแล้วเขาไม่เคยโทษตัวเองเขาโทษแต่คนอื่น
อย่าคิดว่าคนลืมบุญคุณ
เลยคนไม่รู้จักคนมากกว่า
แต่ผมคิดว่าวันหนึ่งมันต้องเกิดอาการแบบนี้แล้ว
เพราะเอาง่ายเลยเพราะเขาเชื่อยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เล่นกับเจ้าหน้าที่ตัวเขาเล่นกับนักข่าว
มันเป็นอะไรที่มันไม่แปลกอะแบ่งหน้าที่การเล่น
หาทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาขาดมาเติมเต็ม
แต่วันนี้เมื่อมันเต็มแล้วเขาไม่ต้องการ
เราก็คือเป็นส่วนที่ล้นเราก็ต้องล้นออกมาจากชีวิตเขา
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่บ้านกกอก ค่ะ
ที่มุกดาหารคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนะฮะ
ก็ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
คือเป็นชาวบ้านบางคนนะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วลุงพล มีลักษณะ ท่าทางอารมณ์แบบเมื่อเช้าอะนะครับ

คือชาวบ้านคนนี้บอกกับเรานะครับบอกว่า
ที่ผ่านมาลุงพลก็มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้วนะ

บอกเขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะเพราะที่ผ่านมาลุงพลมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่แล้วคือเป็นคนพูดเสียงดังมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย
ส่วนเรื่องการใช้ความรุนแรงเขาก็เคยได้ยินมาว่า
ลุงพลเคยทำกับคนสูงอายุที่มีเรื่องผิดใจกันแบบนี้เหมือนกัน
แต่พอได้รับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย

อยากขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ส่งเจ้าหน้าที่มาประจำ
หรือมาดูแลหรือมาคุ้มครองคนในหมู่บ้านด้วยก็ดี
คือรู้สึกว่าเขาจะไม่เข้าใจกับเรื่องเรื่องน้ำนี่แหละตอนนั้นน่ะ
เรื่องน้ำแล้วลุงคนนั้นเขาได้ไปแจ้งผมแจ้งความไหม

ได้รับบาดจงบาดเจ็บอะไรไหม
คงไม่มั้งค่ะเพราะว่าก็มีคนแยกกลัวค่ะ

กลัวมันก็ในที่เกิดเหตุที่ อ่ามีทั้งนักข่าวเต็มเลยเนอะ
แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยมีนายอำเภอด้วยใช่ไหมคะผู้ใหญ่บ้านด้วยใช่ไหม
เขาก็ยังไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยอะ
เขาทำได้ขนาดนั้นเราก็เราเห็นเรายิ่งกลัว

ก็ ที่จริงแต่ก่อนก็มี ภาพแบบเกี้ยวกาดเราก็พอรู้
ลองลองเล่าพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของเขาให้ขยายออกมาให้หน่อยครับ
แต่ก่อนก็พฤติกรรมก็คือ
เขาจะเป็นคนพูดเสียงดัง

เวลามีประชุมในหมู่บ้าน

เคยเห็นเขาทำอะไรกับใครบ้าง

นี่ก็ เคยเห็นบ้าง เสียงโวยเวโวยวายโบกเวกโวยวายนะเห็นบ่อย แต่ไม่ เคยมีเหตุการณ์ในหมู่บ้านขึ้นไหมเออแบบไม่พอใจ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

ตรงพื้นที่ป่าหลังบ้านเนี่ยมันมีแม่น้ำอยู่ อืม มันมีไม้ท่อน
หนึ่งลอยมากับน้ำก็เลยเอาขึ้นมา แล้วปรากฏว่าเป็นไม้
ตะเคียน ก็เลยเอามาตั้งเอามาทำจุดบูชาไว้นะฮะอ่า ค่ะ
ลักษณะบอกว่าเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่โสระพีนะฮะ
หลังจากนั้น ก็มีการให้ข้อมูลต่างประมาณว่าโอ้นี่ลุง
พลเขาก็เป็นลูกหลานพญานาค เห็นไหมฮะข้างหลังเนี่ยเขา ค่ะ
กำลังสร้างพญานาคอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยนายอัจฉริยะ
เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม ก็
เลยไปยื่นเรื่องกับทางป่าไม้ที่มุกดาหารบอกว่าถ้าลุง
บูชาแบบนี้หรือว่าจะตัวลุงพลเองก็แล้วแต่เนี่ยหมาย
ตามสถานที่ต่างเนี่ยเขาจะได้มาจากไหนว่ายังไงก็
แล้วแต่เขาต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วขออนุญาตก่อน ใช่ค่ะต้องแจกแจงว่าได้มาจากไหนนะคะ อ่า
แล้วตรงนี้ขอหรือยังค่ะหรือต่อให้ถ้าไม่ใช่ไม้ตะเคียนจริงเนี่ย
นั่นเท่ากับว่า คุณไปหลอกลวงเขาหรือเปล่า ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราก็ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านในพื้นที่
ไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของไม้หลายคนเขาก็มองว่าเอ๊ะไม่น่าจะใช่ไม้ตะเคียนนะ
เมื่อวานเจ้าหน้าที่มาเก็บตัวอย่างไปแล้วก็ดูเบื้องต้นนะฮะ ใช่ค่ะมาขูดเปลือกไปแล้วก็ส่องดูด้วย
แต่ยังไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่ามันคืออะไร วันนี้ก็มีความชัดเจนแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้นำโดยนายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร
อันนี้ภาพเมื่อวานนะฮะส่วนวันนี้ฮะท่านที่ยืนคุยกับลุงพลนะครับ
นายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้มุกดาหารมาที่บ้านลุงพล
เพื่อมาบอกถึงผลการตรวจสอบไม้ที่อยู่ที่บ้านลุงพลท่อนนั้น เมื่อวานนี้ มาตรวจสอบไปแล้ว
ลุงพลก็ยืนคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นะคือเบื้องต้นตอนที่เจ้าหน้าที่อ่านเรื่องของ
การมาแจ้งข้อมูลแจ้งให้ตรวจสอบของคนที่มาร้องเอาไว้เนี่ย ลุงพลก็คุยกับเจ้าหน้าที่นะ
คร่าวประมาณว่าอ๋อไม้มัน ลอยมามันอยู่ที่ลำน้ำมันไหลมาติดแถวแถวบ้าน
ผมก็เอาขึ้นมาไว้ที่บ้านอะไรประมาณอย่างเนี้ย เดี๋ยวฟังอีกสักครั้งนะฮะ
ว่าพี่พลได้มายังไง มันไหลมากับน้ำครับ มันไหลมากับน้ำแล้วมันมาเกยที่นี่ นะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการเอาเอาเลื่อย
เลื่อยนี่แหละตัดหัวท้ายปรากฏว่าไม้มันมีเนื้อสีเหลือง เนื้อไม้เป็นสีเหลือง
ทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นไม้ขนุน ผมว่าจะมาทำเสาโชว์หน้าบ้านผม
ทีนี้ผมตัดดูแล้วไม้มันเหลืองผมเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน
คือถ้าฟังตรงนี้ที่ลุงพลคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องของนักของนักข่าวนะ
เขาบอกว่าทีแรกเขาก็คิดว่าเป็นไม้ขนุน แล้วตอนหลังๆเนี่ย ก็เกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน
ใช้คำว่าเกรงว่ามันจะเป็นไม้ตะเคียน อย่างไรก็ตามนะครับ
ผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารได้เปิดเผยผลการตรวจสอบไม้ท่อนนี้นะฮะ
ที่ เข้าใจกันว่าจะเป็นตะเคียนท่อนแล้วก็เป็นสารแม่ตะเคียนโสระพีอยู่ที่ข้างบ้านลุงพลเนี่ย
ยืนยันว่าจากการตรวจสอบอย่างละเอียดของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับพบว่ามันคือไม้มะค่าแต้
ไม่ใช่ตะเคียนนะฮะนี่คือไม้มะค่าแต้หรือชื่อทางการคือไม้มะค่าหนาม
ไม่ใช่ไม้ตะเคียนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่า
เดี๋ยวลุงพลเนี่ยนายชัยพลวิพาจะต้องไปชี้แจงที่มาของไม้ท่อนนี้
ต้องเอาให้ชัดเจนว่าไปได้มายังไงนะเพราะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ไม้ตะเคียน
แต่ไม้มะค่าแต้จัดอยู่ในกลุ่มไม้ห่วงห้ามเช่นกันนะครับ
เป็นไม้ห่วงห้ามเช่นกันการจะครอบครองเนี่ยต้องครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมาย
ต้องเป็นไม้ที่มาจากที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเองเท่านั้นนะ
หากคุณไปได้มาจากที่อื่นเนี่ย จะเป็นไหลมาตามน้ำเป็นพื้นที่ป่าข้างบ้านหลังบ้าน
หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่คุณจะต้องแจ้ง
ถ้าไม่ใช่ในที่ดินกรรมสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยนะฮะ
หากนำมาจากป่ามาใช้ประโยชน์ ก็ต้องมีความผิด
เบื้องต้นมีโทษตามกฎหมายนะครับคือจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินห้าหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
ต่อให้เป็นไม้มะค่าแต้ก็เป็นไม้ห่วงห้ามนะฮะตามกฎหมายนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม้มะค่ามีสองชนิดหลักนะครับเราตรวจสอบมานะฮะ
มีมะค่าโมงนี่เขานิยมเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะเพราะว่าลายไม้มันสวยนะครับ
ต้นเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม้มะค่าแต้นิยมเอาไปทำเสา
เอาไปทำสะพานเนื้อไม้มันแข็งแล้วก็หยาบ
เบื้องต้นลุงพลชี้แจงที่มาของไม้ท่อนนี้นะครับ
บอกว่ามันมาจากบนภูเขามันไหลลงมาตามน้ำ
แล้วมาติดอยู่ที่คลองข้างบ้าน พอไปเห็นก็เลยไปตัดหัวตัดท้าย
แล้วเห็นเนื้อไม้เนี่ยเป็นสีเหลืองทีแรกคิดว่าไม้ขนุน
ก็เลยเข้าใจว่า อาจจะเป็นไม้ตะเคียนก็เลยนำขึ้นมาให้คนกราบไหว้บูชา
เขาบอกว่าเขาเกรงว่าจะเป็นไม้ตะเคียน แล้วก็ตั้งศาลเป็นศาลแม่ตะเคียนโสระพี
แต่ลุงพลบอกว่ายังไม่มีเอกสารอะไรชี้แจง
ตอนนี้ก็ชี้แจงเพียงแค่วาจาเบื้องต้นไปก่อน
ถ้าหากผลการตรวจเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าลุงพลอาจเข้าข่ายครอบครองไม้โดยผิดกฎหมายนะครับ
เพราะการนำไม้ห่วงห้ามขึ้นมาไว้ที่แถวบ้านในพื้นที่บ้านตรงนี้
แล้วตั้งเป็นศาลด้วยให้คนกราบไหว้ด้วยถือว่า ครบสำหรับเจตนาครอบครอง ค่ะ
ถือว่ามีเจตนาครอบครอง ส่วนกรณีจะเป็นการหลอกลวงประชาชนเข้าข่ายการหลอกลวงหรือไม่
ตรงนี้เป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปพิจารณาข้อกฎหมายนะครับ
ถ้ามีคนแจ้งความมีผู้เสียหายไปแจ้งความก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหน่วยหนึ่งแล้ว
เพราะว่าป่าไม้เนี่ยเขาตรวจสอบก็เป็นเรื่องของการครอบครองไม้โดยถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ถ้ามีเอกสารได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายก็ไม่มีความผิดครับ

ก็คือจะเข้าข่ายครอบครองโดยผิดกฎหมายใช่ไหมคะ?

เขาคุยกับลุงพลในบ้านเรียบร้อย
ที่ลุงพลบอกว่าไม่ให้สื่อไปบันทึกภาพอะนะคะ
ก็ได้ส่งตัวแทนนำบันทึกหลักฐานไปที่สภ.กกตูม

กับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับลุงพลค่ะ
แจ้งความเลยนะฮะ ครับ สุดท้ายดำเนินคดีค่ะ

ก็ร้องทุกข์ให้ตำรวจดำเนินคดีกับลุงพลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ฐานครอบครองไม้ห่วงห้ามตามพรบป่าไม้ปี สองพันสี่
หลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการเรียกลุงพลมาสอบปากคำ
และรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็จะต้องตรวจยึดไม้มะค่าแต้ของกลาง
ให้เจ้าหน้าที่นำไปเก็บไว้นะคะ
ส่วนเรื่องของการเคลื่อนย้ายไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตราเจ็ดสิบพรบป่าไม้
อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดหรือเปล่า
ถ้าพบว่าเข้าข่ายความผิดก็จะโดนไปอีกข้อหาหนึ่งค่ะ
อันนี้คือตอนยืนให้สัมภาษณ์แต่ตอนที่ขึ้นรถตู้ออกมาเลยอะ
จะเห็นว่ามีเหล่ายูทูบเบอร์เนี่ย บุกเข้าไปขวางรถของเจ้าหน้าที่ตอนนั้นเหมือนกับกลัวว่าจะพาลุงพลไปไหน

นี่ฮะ แต่วันนั้นน่ะคือเจ้าหน้าที่เขาจะพาไปส่งในจุดหนึ่งที่เขารับมา
เพราะว่าตอนพาเข้าไปเนี่ยเขารับจากรถเนี่ยขึ้นรถตู้แล้วก็เข้าไปด้านใน
นะฮะก็ผ่านพ้นไปไม่มีอะไรนะครับหลังจากนั้นลุงพลก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่รอสัมภาษณ์หลังเข้าเครื่องจับเท็จกับป้าแตนเสร็จ
แล้วก็กลับบ้านไปที่บ้านกกอกนะฮะ คือพอไปถึงบ้านกกอกเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ในวันถัดมาเพราะว่าลูกชายสองคนของลุงพล
สร้างสาราให้กับ สำนักสงฆ์นะฮะ
ของพระสมบัตินี่นะฮะท่านผู้ชมครับสำนักสงฆ์ภูหลวงนะครับ เงินหลั่งไหลมา
สู่บัญชีเนี่ยร่วมล้านได้ นะ ตอนนั้นก็มีภาพของหมอปงหมอปลา
อุ๊บอะไรที่ว่าถูกเอาไปใช้ด้วยอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ทาง
พระสมบัติเองท่านก็บอกว่าแหม่เงินมันก็ไม่เห็นเอามาถวงถวายอะไร
ให้วัดอะไรเลยยังไงเลยการก่อสร้างอะไรก็เข้าไปยุ่งอะไรไม่ได้
ก็เลยไม่ค่อยอยากจะยุ่งอะไรด้วยแล้วนะครับเพราะว่า ลุงพล
ในการเปิดบัญชีร่วมกันในการเบิกจ่ายอะไรด้วย ขณะที่ผู้ช่วย
ผู้ใหญ่บ้านอีกคนนึงที่มีชื่อที่บอกว่าจะเปิดบัญชีร่วมกัน
ชื่อเนี่ย บอกว่าไม่รู้อะไรเลย เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายาม
บอกว่ามีชื่อในการ เบิกจ่ายเงินอะไรพวกนี้ร่วมกันด้วยแต่
เขาก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลบอกว่าเดี๋ยวรอแถลงข่าวพร้อมลุง
พล แต่วันนี้ก็ไม่ได้แถลงข่าวอะไรนะครับก็ไม่รู้อาจจะแถลง
ข่าววันหน้าก็ได้นะครับ จนกระทั่งมีเหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้น
เนี่ยนะฮะตอนที่ลุงพลเข้าไปทำร้ายสื่อเนี่ยเขาก็พยายามไปไปห้าม
ช่วงเวลานั้น แล้วก็ห้ามนักข่าวเข้าใกล้ลุงพลตอนที่คุยกับ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ด้วย นอกจากเรื่องเงินบริจาคนะครับที่เปิด
บัญชีขึ้นมายังมีเรื่องค่าแรงที่ชาวบ้าน ไปช่วยงาน ในการ ค่ะ
สร้างสาราของสำนักสงฆ์ นะฮะ ปรากฏว่า มีชาวบ้านบอกว่าไม่ได้
รับเงินนะเพราะว่าเขาก็ไม่ขอเงินชาวบ้านบอกไปช่วยจริงช่วยแรงจริง
ไม่ขอรับเงินค่าแรงอะไรทั้งสิ้น ถ้าจะให้เงินค่าแรงอะไร
เนี่ยให้มอบกับพระสมบัติประธานสำนักสงภูหลวงไปเลย แต่พระ
ติดชีวิตลุงพลนะครับ ชาวบ้านกกอกนี่ฮะ ต้องไปร้องเรียนกับนาย
อำเภอนะครับบอกให้ช่วยเชิญออกไปจากพื้นที่หน่อยได้ไหม เนื่อง อืม
ไปรบกวนชีวิตของเขานะครับ มรสุมในช่วงเวลานี้ของ
ลุงพลนะครับยังมีอีกนะฮะก็เรื่องการเปิดบัญชีบริจาคนั่นแหละ
เพราะว่า คุณอุ๊บวิริยะ หนึ่งในผู้ที่เคยใกล้ชิดกับลุงพลเนี่ย
บอกว่าเอารูปเนี่ยไปทำโปสเตอร์เปิดรับบริจาคเงินได้อย่าง
ไม่ขออนุญาต และประกาศว่าจะฟ้องร้องอย่างเต็มที่นะฮะ
เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าตัวของคุณอุ๊บยืนยันว่าไม่
อนุญาตให้ใช้รูปแล้วไม่รู้เรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาค
อะไรทั้งสิ้น มีมรสุมอีกลูกหนึ่งนะฮะ คุณปิ๋มซีโฟนะ
ครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ชาที่ให้ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์ ถึงขั้น ค่ะ
เคยยกขันหมากไปสู่ขอเป็นพรีเซนเตอร์ วันนี้ความสัมพันธ์เรื่อง
ธุรกิจเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับเพราะว่าคุณปิ๋มบอกว่าตัวของ
ลุงพลเองทำผิดสัญญาหลายอย่าง มีคนรอบข้างมาปั่นกระแสมาปล่อย
ข่าวอีกบอกคุณปิ๋มโกงค่าตัวมั่งจ่ายเงินไม่ครบบ้างนะยืนยันว่า
ฟ้องร้องทุกอย่างนะฮะโดยเฉพาะการหมินประมาทในทางเสียหาย
แต่คุณปิ๋มก็บอกว่าล่าสุดลุงพลกับป้าแตนเนี่ยมาขอโทษแล้ว นะ ค่ะ
แต่ก็จะดูพฤติกรรมในการทำงานกันต่อถ้ามีปัญหาอีกก็จะฟ้อง
แน่ ค่ะ มรสุมที่หนักหน่วงอีกลูกนึงนะฮะ ก็คือเรื่องของหมอ
ปลา หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะครับวันนี้แยกทางกันเดินแน่นอน
กับลุงพลนะครับ ปัญหาจุดเริ่มต้นเนี่ย มันก็มาจากจุดแรก ๆ ที่
เคยนัดหมายจะไปธุระทำธุระอะไรกับภรรยาหมอปลาแล้วก็ไม่ไป
ฟังมาติดเอาไว้ที่รถ ที่รถกระบะของลุงพลนะฮะแม้ลุงพลจะไม่
พูดตรงตรงว่าสงสัยไปที่ใครเนี่ยแต่ใครที่ได้ฟังการให้สัมภาษณ์
การสื่อสารออกมา ก็จะมองไปที่หมอปลา อ่าเหมือนกับรู้ว่าหมายถึง ค่ะ
ใครนะครับเรื่องนี้นะฮะหมอปลาบอกจะฟ้องหมินประมาทด้วยนะครับ
ให้ลุงพลเนี่ยไปแจ้งตำรวจได้เลย

จะไปดำเนินคดีกับลุงพลข้อหามินประมาท
ซึ่งก็ไปเรียบร้อย ไปแจ้งเรียบร้อยนะครับ ใช่ค่ะ
ยังไม่จบนะฮะเรื่องไม้ตะเคียนวันนี้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ
ว่าไม่ใช่ไม้ตะเคียนนะครับแต่เป็นไม้มะค่าแต้ซึ่งเป็นไม้ห่วงห้าม
ที่ต้องขออนุญาตเช่นกันในการครอบครองนะครับเรื่องนี้ก็ถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปแจ้งความเรียบร้อยนะฮะ
ความเป็นอยู่ของลุงพลวันนี้เนี่ยต้องพูดตรงๆว่า มาไกลจากวันแรกๆมาก นะคะ
ตอนที่เคยเกิดคดีน้องชมพู่นะฮะ หลังจากที่ เคยถูกมองเป็นผู้ต้องสงสัย
ไม่ใช่จากทางตำรวจจากทางเจ้าหน้าที่นะฮะต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
จุดเริ่มต้นเลยทางคุณแม่น้องชมพู่เองเคยบอกว่าถ้าสงสัยใครเนี่ยคือสงสัยลุงพล
ที่เป็นลุงเขยนะเป็นพี่เขยของคุณแม่เป็นลุงเขยน้องชมพู่
ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเหมือนกับกระแสความเห็นใจความสงสารเข้ามายังลุงพลเนี่ยนะครับ
มีชื่อเสียงเงินทองการจ้างงานการร้องพงร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตเยอะแยะไปหมด
ต้องถูกตรวจสอบภาษีด้วยนะฮะ สรรพากรบอกว่ามีข้อมูลเรื่องรายได้นะฮะ
คุณต้องไปยื่นแบบแสดงบัญชีรายได้แสดงอะไรต่างเพื่อจะเสียภาษีนะครับ
คนรักมิตรสหายรอบกายนะครับหมอปลาคุณอุ๊บวิริยะทนายโนบิ
ชาวบ้านกกอกนะแม้แต่ชาวบ้านเพื่อนรักอย่างป้าถอนนี่ยังบอกว่า
หลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน อีกเรื่องหนึ่งก็คือนี่แหละฮะสดสดร้อนร้อนวันนี้
ถ้าเรานับไปนับมาเนี่ยมรสุมถาโถมช่วงนี้นี่เรื่องที่สิบแล้วนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสื่อมวลชนเนี่ยทำร้ายนักข่าววันนี้เนี่ย
ซึ่งน้องนักข่าวที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขาไปแจ้งความนะฮะ ใช่ค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็จากนี้ไปเนี่ย ชีวิตลุงพลก็คงไม่เหมือนเดิม
จริงนั่นแหละเพียงแต่ว่า จะไม่เหมือนเดิมจากที่ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วไปแบบไหนเนี่ย
อันนี้ก็ต้องค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับ นะคะ อะแต่ว่าทีนี้ค่ะ
มาดูเรื่องของคดีของน้องชมพู่นะคะ อย่างที่เรานำเสนอมาอย่างต่อเนื่องว่านี่คือเรื่องหลักเลยนะคะ ครับ
ก็ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะคะ
เป็นช่วงเวลาที่ตำรวจนำตัวพยานมาเข้าเครื่องจับเท็จนะคะคือก่อนหน้านี้การเข้าเครื่องจับเท็จในรอบแรก
ก็เป็นลักษณะของคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดซึ่งรวมถึงลุงพลและป้าแตนด้วย
ส่วนในรอบที่สองนี้มีหกคนเป็นพระสงฆ์สองรูป
พระสงฆ์สองรูปเข้าเครื่องจับเท็จไปเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้ว ครับ
ดังนั้นวันนี้อีกสองคนพรุ่งนี้อีกสองคนคือวันละสองคนนะคะ
วันนี้เนี่ยค่ะนางส้มโอกับนางดอนค่ะก็ไปถึงที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเวลาประมาณเก้าโมงเช้านะคะ
นางส้มโอเข้าเครื่องจับเท็จคนแรกมีรายงานว่าเข้าไปตั้งแต่เก้าโมงนิดๆนะคะ
ออกมาก็เที่ยงเลยนะคะ นางดอนหรือยายดอนเข้าไปประมาณบ่ายโมง
จนถึงบ่ายสองโมง พอเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ถูกพาออกมาจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งทันที
ส้มโอนี่ใช้เวลาเยอะกว่านางดอนนะคะมีเจ้าหน้าที่ร่วมสอบสามคน
มีการพูดคุยให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เริ่มขั้นตอนเข้าเครื่องจับเท็จ
ที่มีการใช้อุปกรณ์วัดชีพจรติดที่ปลายนิ้วสองข้างแล้วก็เริ่มถามคำถามต่างๆค่ะ
ก็จะมีชุดคำถามนะคะชุดคำถามจะแตกต่างจากพยานกลุ่มแรกที่เข้าเครื่องจับเท็จ
ซึ่งก็คือคนในครอบครัวและคนใกล้ชิดชุดคำถามสำหรับหกคนนี้
กลุ่มที่สองเนี่ยค่ะจะเป็นชุดคำถามอีกแบบหนึ่ง
เน้นไปที่ ถามไปถึงครอบครัวของน้องชมพู่
ถามไปว่าลุงพลเป็นคนยังไง แม่น้องชมพู่เป็นคนยังไง
คนในครอบครัวของลุงของน้องชมพู่เป็นยังไงกันบ้างคำถามจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
และมีการถามด้วยว่าแล้วคิดว่าใครเป็นคนทำน้องชมพู่
หรือสงสัยใครไหม และนอกจากนี้นะคะมีคำถามเกี่ยวกับช่วงเวลา
ที่เจอกับลุงพลด้วยค่ะคือนางส้มโอให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ก็ยืนยันคำให้การเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
เคยให้ข้อมูลกับตำรวจเอาไว้ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้
วันที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จก็ตอบเหมือนเดิม
ก็ตอบไปเลยว่าเห็นลุงพลที่ทางขึ้นภูเหล็กไฟหรือว่าตีนภู
ประมาณบ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็น
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ลุงพลใส่เสื้อม่อห้อม ชายเสื้อสีแดง
มีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลาที่ตามหาน้องชมพู่
ซึ่งนางส้มโอบอกว่าตะโกนทักลุงพลนะ
ก็ทักทายตามภาษาชาวบ้านรู้จักกันทักกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ลุงพลทำท่าเหมือนไม่ได้ยิน
ประเด็นตรงนี้ลุงพลเขาเคยจำลองเหตุการณ์กับทีมข่าวของเราก็คือภาพขวามือนะคะ ครับ
ส้มโอบอกว่าตอนตะโกนในวันนั้นเนี่ยลุงพลทำท่าเหมือนไม่ได้ยิน
แล้วก็ไม่ตอบด้วยซ้ำไม่ได้มองมาด้วยซ้ำมันผิดวิสัยมาก
ปกติลุงพลอัธยาศัยดีทักทายกันเป็นประจำเจอใครก็ทัก
ลุงพลมีเพื่อนอีกคนที่ชื่อเต่า ก็เห็นลุงพลเหมือนกันนะ

ตรงร่องน้ำวันที่สิบเอ็ดประมาณสามโมงกว่าถึงสี่โมง
ประมาณสามโมงถึงสี่โมงตอนเจอเขานะคะ
ตรงร่องน้ำตรงตีนตีนภู จะลงมาหาบ้านเขา
ตรงร่องน้ำตรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าร่องน้ำอะไรก็ไม่รู้

แต่ถ้าลงมาปุ๊บก็คือหน้าบ้านเขาเลย
เวลาเราคุยด้วยเขาจะอย่างนิสัยเขาเขาจะเป็นคนแบบว่า
ใช่คือถามคือเราไม่จำเป็นต้องถามต่อถามเขาเขาถามเราเองอย่างเงี้ย
แต่คือวันนั้นน่ะคือถามสองครั้งเขาก็ไม่ตอบ

เราก็อาจจะคิดว่าเออเขาก็วันนั้นนะเนาะพูดถึงเขาอาจจะภาวะพะวงเรื่องหลานเขาหายก็ได้
อย่างโรงพักคือมันเป็นกันเอง
แต่อย่างนี้คือเราไปโดดๆอย่างเงี้ยเราเข้าไปเหมือนแบบเครียด
เครียดอยู่แล้วอันดับสองมันก็ตื่นเต้นเนาะจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พอเอาเข้าจริงเราเหมือนคล้ายเราก็ปล่อยวางแล้วก็โล่งอย่างนี้
เหมือนคล้ายมันมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดอะ
นี่นะคะนี่ก็คือนางส้มโอนะคะ
ส่วนยายดอนค่ะใช้เวลาเข้าเครื่องจับเท็จแค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะคะ ครับ
คำถามเนี่ย ก็จะถามแค่ว่า ให้ยืนยันช่วงเวลาที่เจอลุงพล
วันที่น้องชมพู่หายไปหน่อย นี่คือคำถามค่ะ อ่า
คือตอนนั้นเนี่ยยายดอนไปวัดถ้ำภูผาแอก
ยืนยันว่าเจอลุงพลไปหาพระอาจารย์บุญมา
แล้วก็ยืนคุยกันแป๊บหนึ่ง แล้วก็รับพระสุรัตน์ออกไป
จำได้ว่าช่วงนั้นก็คือเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าประมาณนี้นะคะ
ดังนั้นพยานทั้งสองปากวันนี้หลักๆเลยก็คือ
มีการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาที่เห็นลุงพล
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันคำให้การเดิมที่เคยให้ไว้
แล้วก็บอกว่าก็เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
จะให้พูดกี่ครั้งก็พูดเหมือนเดิม
จะให้พูดกี่ทีก็จำได้เพราะว่าไม่ได้โกหกไม่ได้แต่งเรื่อง
รับว่าก่อนเข้าเครื่องจับเท็จก็เครียดเหมือนกัน
ตัวเองก็เป็นชาวบ้านธรรมดาคนนึงอะนะคะ
ใครจะพาไปเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยมันก็ตื่นเต้นแหละ
ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไม่เคยรู้จักว่าเครื่องจับเท็จหน้าตาเป็นยังไง
แต่ผ่านขั้นตอนตรงนี้มาแล้วเนี่ยก็โล่งใจ
เพราะว่าทั้งคู่บอกว่าก็พูดในสิ่งที่เห็นพูดในสิ่งที่เจอจริง
อยากให้ตำรวจปิดคดีจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วค่ะ
แม้ว่าพยานหลักฐานอาจจะค่อนข้างยาก

ก็อยากจะให้ตำรวจปิดคดีให้ได้สักทีค่ะ
เขาก็ถามเราเราก็เห็นลุงพลไหมก็เห็น
เราเห็นเราก็บอกว่าเห็น เขาก็ไม่ได้ถามนาน
แล้วเขาก็ถามสลับไปสลับมาแบบนี้นะ
เราก็ใช่หรือไม่ใช่เราก็บอกว่าใช่
ก็เราเห็นจริงเราก็บอกว่าใช่
เขาก็ย้ำกลับไปกลับมาแบบนี้นะ
ก็เซ็นชื่อเซ็นอะไรมันก็เลยนานแม่ดอนไม่ได้เป็นหนังสือ
แล้วก็แปะโป๊ะ แล้วก็ถามไปทบทวนเรานะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้เหลืออีกสองคนนะคะ

ก็คือพ่อแบมและเด็กชายก๋วยเจ๋งนะคะ
ซึ่งก็ถ้าครบถ้วนพรุ่งนี้อีกสองคนเนี่ยถือว่าเสร็จแล้ว
สำหรับกระบวนการในการนำพยาน
มาเข้าเครื่องจับเท็จในรอบนี้นะคะ
คือเรื่องของเครื่องจับเท็จเนี่ยดิฉันไปถามข้อมูลจากนักกฎหมายมา
ว่าส่งผลทางคดีขนาดไหนนะคะ
คือนักกฎหมายบอกว่าเคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกาออกมาค่ะ
ว่าการใช้เครื่องจับเท็จเนี่ย
ในทางคดีศาลไม่ได้นำมารับฟังเพื่อตัดสินคดีทั้งหมดนะคะ
ต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบด้วย
เพราะเครื่องจับเท็จเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่พยานหลักฐานอย่างหนึ่ง
ลักษณะความเห็นทางวิทยาศาสตร์
ไม่ได้รับฟังทั้งหมด
คนก็อาจจะเข้าใจผิดไปว่าถ้าเข้าเครื่องจับเท็จแล้วผลออกมายังไง
คดีก็จะต้องเป็นไปในทางนั้น

ก็จะต้องมีหลักฐานอื่นมาประกอบร่วมด้วยค่ะ
ผู้บัญชาการศูนย์พิสูจน์หลักฐานก็เคยให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการเอาไปประกอบสำนวน
หรือจะไปขยายผลต่ออะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ

ที่ชาวบ้านล่ารายชื่อไปยื่นกับนายอำเภอนะครับ
เพราะว่าสิ่งเดียวที่กลัวตอนนี้ก็คือยูทูบเบอร์ต่างถิ่น
เรื่องคุกคงคุกคามอะไรก็ส่วนหนึ่ง
แต่ยายดอนบอกว่าจะเอาเชื้อโควิดสิบเก้ามาเผยแพร่ในหมู่บ้านหรือเปล่า

เพราะตอนนี้ในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหมีมากันหลายคนเหลือเกิน

เปลี่ยนแบบคนแต่ก่อนมันบ้านเงียบ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้คนเข้าคนออกเราก็กลัวโควิดอยู่เลย
แต่ส่วนมากก็เราไม่ได้ไปสัมผัสตรงนั้นหรอก

แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปตรงนั้นหรอก
แต่บางคนก็เขาก็ผ่านไปผ่านมาเนอะ
มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ พ่อแบม
ครับก็เขาบอกว่าเขาติดตามไอ้ลุงพลมาตลอดนะ
แล้วให้ชาวกกอกนี่อยู่ในอะไร
อยู่ในโอวาทหรือว่าอยู่ใน
อะไรอย่างนี้เป็นสาวกของเขาอะไรอย่างนี้ครับ
อันอันนี้พูดขำๆในนาในนามชาวบ้านกกอกหรือว่าเป็นเรื่องจริง เป็นตา ครับก็
ก็ได้ยินเขาพูดอย่างนี้บอกว่า
สาวกของลุงก็ต้องติดตามลุงอะไรอย่างนี้ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องรอความคืบหน้าทางคดีของน้องชมพู่จากทางตำรวจนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสู่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงความคืบหน้าทางคดีของน้องชมพู่ว่า
ล่าสุดเนี่ยค่ะฝ่ายสืบสวนสอบสวนแจ้งผลว่าผลอย่างเป็นทางการ
ของการนำผู้ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีมาเข้าเครื่องจับเท็จยังไม่ออกมา
ถ้าผลออกมาอย่างเป็นทางการก็จะต้องมีการแปลผล
ฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อยเนี่ยอีก สองถึงสาม คนนะคะ ครับ
ว่าจะเสร็จภายในสัปดาห์นี้ล่ะค่ะยืนยันว่าตำรวจทำงานอย่างรอบคอบ
และประโยคนี้มาอีกแล้วนะคะเชื่อว่าคนทำผิดคงนอนไม่หลับค่ะ โอ้โห
ยังไม่ออกนะครับแต่คิดว่าภายในสัปดาห์นี้
ทางทฤษฎีเนี่ยมีความถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์
ผลเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นไปตามนั้นนะครับ
ซึ่ง หลักฐานอื่นก็ต้องประกอบด้วย
ไม่ใช่ว่ามันจะจบแค่เครื่องจับเท็จ

ท่านทำอะไรท่านก็รู้อยู่แก่ใจ
เพราะไอ้คงจะนอนไม่ไม่หลับอยู่แล้วเดี๋ยว

ความคืบหน้าของคิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์คือแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันทำเกินมาแล้วล่ะทำเกินกว่าแผนการขั้นต้นแบบ
แต่นี่พอมันมีอะไรใหม่ก็ทำนะครับ
ส่วนเหตุการณ์วันนี้นะคะที่ลุงพลไปประชิดตัวกับนักข่าวเนี่ยนะคะ
ก็มีนักข่าวถามพบตรเหมือนกันว่าเห็นหรือยัง
ท่านก็บอกว่ายังไม่ได้ดูร้อยเปอร์เซ็นต์
นักข่าวก็ถามอีกว่าเอ๊ะมันเข้าข่ายทำร้ายร่างกายอะไรหรือเปล่า
ท่านก็เลยบอกว่าก็ต้องดูว่าผู้เสียหายแจ้งความเอาผิดไหมนะคะ
แล้วก็ต้องให้ไปตรวจร่างกายว่ารักษณะการบาดเจ็บอะไรอย่างนี้
มันบาดเจ็บขนาดไหนก็ว่ากันไปทางคดีใช่ค่ะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยออกแถลงการนะครับ
กรณีประนามการคุกคามทำร้ายนักข่าวขณะปฏิบัติหน้าที่ทำข่าวลุงพล
โดยระบุว่าจากกรณีเหตุการณ์ที่นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
แสดงความไม่พอใจคุกคามและทำร้ายร่างกายนักข่าวอมรินทีวี
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้ามาตรวจสอบไม้ตะเคียน
และกำลังอ่านข้อเรียกร้องให้ทราบโดยมีการดึงไมค์ทุบหลังและบีบคอนักข่าว
ซึ่งนักข่าวได้ไปแจ้งความที่สภกกตูมแล้วนั้น
สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยและสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
ในฐานะองค์กรวิชาชีพสื่อสื่อมวลชน
เห็นว่าการกระทำในกรณีดังกล่าวกับนักข่าวที่ทำหน้าที่
ด้วยความสุจริตในการสัมภาษณ์ข้อเท็จจริงแต่ถูกทำร้าย
อาจยอมรับได้เพราะถือเป็นการกระทำรุนแรง
ขัดขวางการทำหน้าที่สื่อและคุกคามต่อสิทธิเสรีภาพ
การรับรู้ข่าวสารของประชาชน ดังนั้นจึงขอประนามการกระทำนี้
โดยเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำผิด นี่นะฮะ อ่า ค่ะ อืม
ความคืบหน้าว่ากันต่อพรุ่งนี้ ใช่ค่ะ